เป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่สมุทรปราการครับ

ไปที่บ้านเพื่อนของเขาเป็นเพื่อนซีเลยนะฮะ

ซึ่งบ้านของเพื่อนในบ้านก็จะมีตัวเพื่อน
พ่อเลี้ยงแล้วก็แม่ของเพื่อน

คนนี้ปรากฏว่าพ่อเลี้ยงพูดจาไม่เข้าหูทะเลาะกัน

ตุ๊บตับตุ๊บตับกับพ่อเลี้ยงงานนี้
มีคนเจ็บเบื้องต้นสองคน
คุมตัวไปโรงพักให้สงบสติอารมณ์
อารวาสแตกบนโรงพักแบบนี้เลยฮะ

เอาใจเย็นใจเย็น

นี่ก็เพื่อนคนเจ็บอีกฝั่งหนึ่งพ่อเลี้ยงก็เจ็บแต่ว่าอยู่โรงพยาบาลนะครับ
วุ่นวายทั้งโรงพักตำรวจหัวจะปวดครับ
นายวีรพัฒน์อายุสิบเก้านะครับ
เขาทะเลาะกับแม่ของเพื่อน
ทะเลาะบนโรงพักเลยสพสำรงใต้ที่สมุทรปราการ
ตำรวจต้องมาแยกแล้วพาไปสงบสติอารมณ์
แต่ก็มิวายครับยังอารวาสแหมฉุนขึ้นใส่ตำรวจด้วย

คือต้นเหตุความวุ่นวายคาดว่าน่าจะเกิดมาจากว่า
ก่อนหน้านั้นวีรพัฒน์ไปที่บ้านของเพื่อน
บ้านของนายธนเดชหรือว่าแบงค์

เพื่อนสนิทกันเลยเป็นซีปึ๊กเลยฮะ
วีรพัฒน์ไปบ้านของแบงค์เพื่อจะไปนั่งกินน้ำท่อม
บ้านของแบงค์อยู่กันสามคนพ่อแม่ลูก
แต่เป็นพ่อเลี้ยงนะครับแล้วก็แม่แท้แล้วก็ตัวของแบงค์
ที่ผ่านมาเนี่ยแบงค์กับพ่อเลี้ยงชอบทะเลาะกัน
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุพ่อเลี้ยงกับแบงค์ก็พูดจาไม่เข้าหูกัน
เหมือนกับครั้งก่อนนั่นแหละแต่รอบนี้เห็นเขาบอกว่า
จู่พ่อเลี้ยงเนี่ยหยิบหน้าไม้ขึ้นมา
เหมือนไอ้เครื่องยิงนกยิงปลาครับ หยิบหน้าไม้ขึ้นมา โอ้โห
ก็เลยทำให้ตัวของวีรพัฒน์แล้วก็ตัวของแบงค์เนี่ยโมโห
บอกเฮ้ยจะเอาแบบนี้เลยเหรอเนี่ยนี่พ่อจะยิงใส่เพื่อนผมเลยเหรอ
ก็เลยช่วยกันเข้าไปชาร์จตัวพ่อเลี้ยงแล้วก็รุมทำร้ายตุบตับตุบตับ
พ่อเลี้ยงเองเขาก็สู้ครับใช้มีดแทงสวนกลับไป
ใส่ใครอะที่คนพันผ้าพันแผลเต็มหัวเต็มหน้านั่นน่ะ
โดนลูกเลี้ยงนะฮะ แทงสวนชึบน่ะ
ไปโดนตัวไปโดนในแบงค์นะจนบาดเจ็บเสื้อน้ำเงินครับ
นี่นะฮะขณะที่แม่เข้ามาช่วยห้ามแม่เองก็โดนลูกหลงเจ็บไปด้วยครับ
ทีนี้ตัวของวีรพัฒน์เพื่อนซีของแบงค์แหมไปเยือนบ้านเพื่อนทั้งที
ก็ไม่คิดว่าจะเกิดความวุ่นวายแบบนี้เขาเล่าให้ฟังว่า
พ่อเลี้ยงของเพื่อนผมมาหาเรื่องก่อนพังประตูเข้ามาแล้วพูดจาถามเลย
มึงเก๋าเหรอ อันนี้วีรพัฒน์เล่านะครับ หลังจากนั้นก็หยิบหน้าไม้ขึ้นมา โอ้โห ค่ะ
จะยิงใส่ผมและแบงค์อะทีเนี้ยแม่ของแบงค์ ยืนยันว่า
ผมไม่ได้ต้องการจะทำร้ายแม่เขานะแต่ว่าแม่พอเข้ามาห้าม
จังหวะนั้นกำลังนัวกันอยู่ แม่เลยโดนลูกหลงเขาชี้แจงแบบนี้ครับ
เลย อ๋อ วิ่งเข้าไปชาร์จครับ แล้วก็เข้า ป่ากล้วยครับ ผมก็ลงไปกระทืบยับเลยครับ อืม แล้วก็เราก็ช่วยกันพูดง่ายๆคือเราช่วยเพื่อน ถูกไหม ใช่

ก็คือก็นัวเนียก็คือตกลงไปในท้องร่องกันเลย

นี่คือวีรพัฒน์ ค่ะ เพื่อนที่ไปหาแบงค์เพื่อจะไปกินน้ำท่อม
และสุดท้ายก็ทำให้บ้านเขาเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมานะฮะ

เพราะว่าความเมาน้ำท่อมไหมหรือมันเป็นปมแค้นในใจที่สั่งศพแล้วมา
ปะทุขึ้นในวันนั้นพอดี
แม่ของแบงค์ คุณแม่บอกว่า วีรพัฒน์ทำร้ายร่างกาย
ต่อยเข้าที่หน้าแล้วถือมีดจะมาแทงเธอด้วย
และที่บอกว่าผัวฉันเนี่ยจะเอาหน้าไม้ไปยิงใส่
ปืนหน้าไม้ไม่ได้มีลูกสักหน่อย มีแค่ด้ามเฉยๆเหมือนกับหยิบขึ้นมาขู่ก็เท่านั้นเองอืม

ตัวของแบงค์ล่ะโดนพ่อเลี้ยงแทงหูตรงจุดนั้นตรงมีแผล
เขาบอกว่าจากนี้ไปผมจะไม่คุยกับพ่อเลี้ยงอีกแล้ว

เบื้องต้นครับตำรวจแจ้งข้อหาวีรพัฒน์แล้วก็แบงค์หนึ่งข้อหาก่อนนะครับ

ส่วนเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายหรือว่าถูกทำร้ายร่างกาย
ต้องรอให้ตัวของในแบงค์ที่บาดเจ็บอาการดีขึ้นและหายเมา
บวกกับอาการของพ่อเลี้ยงซึ่งตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลดีขึ้นซะก่อน
เดี๋ยวจะเรียกมาสอบปากคำอย่างละเอียด
และถ้าพบความผิดก็จะแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ